คุณผู้ชมครับช่วงนี้ถึงแม้จะไม่มีข่าวเรื่องของนักเรียนนักเลง
แต่ว่าล่าสุดครับมีคลิปหนึ่งกำลังเป็นที่
ภาควิจารณ์ในโซเชียลมีการเผยแพร่กัน
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย
เป็นคลิปที่ตำรวจนั้นไปตรวจนักศึกษาอาชีวะกลุ่มหนึ่งบนรถเมย์ ค่ะ
แต่ไปพบอาวุธครบมือทีเดียวแล้วมากมายเหลือเกิน
มีคำถามว่าจะไปเรียนต้องพกอาวุธมากขนาดนี้เลยหรือ

อยากจะถามเหมือนกันนะฮะว่ายัดไปได้ยังไงให้ยา
นั่งรถยังไงครับมีดยาวขนาดนั้น
ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ในโลกออนไลน
ขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นรถประจำทางสายหนึ่งศูนย์

แห่งหนึ่งอยู่บนรถนะฮะ

คุณผู้ชมก็เห็นในภาพมีทั้งอาวุธมีดยาวทีเดียวครับ

แล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
เป็นหนึ่งในอาวุธที่พบโอ้โหยาวมากทีเดียว

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็สอบถามไปยังนายประสิทธิ์โชคดีนะครับ

สายหนึ่งศูนย์หนึ่งของขอสมก
ก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว

คือพนักงานเขาเห็นแล้วมันน่าสงสัย

แล้วก็น่าจะเห็นอาวุธบางอย่างซุกซ่อนมานะฮะ

ครับคือเขายัดไว้ในตัวเขาทั้งหมดเลยนะฮะ
ซึ่งรถคันนี้ออกจากอู่ต้นทางมาจากพุทธมนตรสายสอง
พนักงานเก็บค่าโดยสารเขาสังเกตเห็นว่า

แล้วเกรงว่าจะมีการพกไปทะเลาะกันหรือเปล่า
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเขาตีกันบนรถเนี่ยโอ้โหมีคนโดนลูกหลงเยอะเหมือนกัน

จากการตรวจค้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดเลย

โดยทั้งหมดเป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งย่านบางมศ
ออกจากวิทยาลัยเพื่อขึ้นรถเมย์กลับบ้าน
และวันเดียวกันเป็นวันสถาปนาของสถาบันอีกแห่งหนึ่ง นั่นแหละ
แล้วคาดว่านักศึกษากลุ่มนี้แหละ
น่าจะนำอาวุธเอาไว้ป้องกันตัว
เพราะว่าเป็นวันสถาปนาของอีกสถาบันหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการก่อเหตุหรือเปล่านะฮะ
โดยที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบานภาษีเจริญ

บอกว่าได้คุมตัวนักศึกษาทั้งหมดไปทำประวัติ
แล้วก็เชิญผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้านไป
อันนี้ก็โชคดีที่เหตุมันยังไม่เกิดขึ้น

ถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วไปเจอกลุ่มคู่อลินมันจะเกิดอะไรขึ้น
คือพกไว้ป้องกันตัวก็เรื่องหนึ่งแต่พกไปก่อเหตุก่อนหรือเปล่าเนี่ยสิ
แต่อย่างที่เห็นคือมีดมันยาวมากนะฮะไม่ใช่แบบสั้นเหรอเนอะ
คือถ้ามีเหตุเกิดขึ้นก็มีสิทธิ์เสียชีวิตกันได้แน่
ดูจากสภาพอาวุธแล้วนะคะ